สาวแบบเรียกว่าสู้ชีวิตจริง
เขาก็มาเปิดเผยเรื่องราวความรักในอดีตที่เขาแบบผ่านมาแล้วผ่านมาได้ยาก
แต่บอกเลยว่ามันสุดยอดทั้งคู่อาจจะเป็น

แอฟเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นที่คิดว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงสตรองอยากจะบอกว่า บางทีประสบการณ์หรือว่าอุปสรรคที่เราเจอจุด

บทเรียนต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆในชีวิตก็ทำให้นี่แหละเติมความ strong ให้เราค่ะ
อย่างที่พี่อาร์บอกค่ะทุกคู่มันก็มีปัญหาอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราเลือกว่าเราจะจัดการสถานการณ์ยังไง
ตัวอุ้มเองก็ เรา พยายามที่จะไม่มองถึงอดีตที่ผ่านมา
ก็ใช้สติทุกอย่างแล้วก็ใช้ไม่ใช้อารมณ์
จนวันหนึ่งมันก็ดำเนินมาถึงจุดที่เราทั้งสองคนก็เลือกที่จะเป็นพ่อแม่ให้ดีกับลูก
ที่เราทั้งสองคนก็เลือกที่จะเป็นพ่อแม่ให้ดีกับลูก อืม ชัดเจนทุกคำคุณผู้ชมเป็นไง
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครคำนี้ใช้ได้กับชีวิตของสองแม่เลยนะคุณผู้ชม
และนี่คือความรู้สึกของทั้งสองแม่ที่ได้เปิดใจในงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เขา
จี๊ดยิ่งกว่าบทละครก็คือชีวิตจริงเนี่ยคุณผู้ชม
ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ประกอบไปด้วยห้านางเอกระดับตัวท็อปเลยนะ
ขวัญอุสามณี โดนัทมนัสนันงี้พี่ป๊อกปิยธิดา แพนเค้กเขมมะนิดชิปปี้ซีริน
นะคะและหนึ่งในนางเอกอย่างพี่โดนัทเนี่ยบอกเลยทับจิตทับใจ
กับสองแม่ที่อินกับความรู้สึกที่ตัวเองเล่นไว้ในซีรีส์
เฮ้ยเขาเปิดตัวได้เก๋นะคุณผู้ชมนะ
โดยเฉพาะแม่แอฟเนี่ยผ่านพ้นปัญหาต่างมาได้คล้ายกับเหตุการณ์ในละครของพี่โดนัทด้วยค่ะ
แบบที่พี่แอฟบอกเลยค่ะว่าสุดท้ายมันก็คือ ประสบการณ์อะ
มันจะทำให้เราเข้มแข็งเป็นแบบว่าซีรีส์รสชาติใหม่ๆค่ะ
ซึ่งตรงนั้นว่ามันก็ทันสมัยปรับไปตามไปตามยุคสมัย
เฮ้ยเราลุกขึ้นมาพูดเราลุกขึ้นมา ขึ้นมาบอกเออแล้วก็แก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบอดทนเหมือนแบบแต่ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็คิดว่าน่าจะถูกใจ คนที่ชอบดูซีรีส์นะคะ
ใครที่ชื่นชอบดูซีรีส์บางทีบางเรื่องบางราวมันก็มาจากชีวิตจริงแหละเนาะ
แต่อีกหนึ่งนางเอกเมื่อวานนี้อยู่ในโปรเจคคุณผู้ชมค่ะ
ลูกสาวขวัญอุสามณี สวยจัง
มณีอย่างกับดาราที่เป็นแบบว่าออลล่าลอยลงมา

ส่วนตัวสังกัดเก่านี้นะ

เรียกใช้บริการเมื่อไหร่ขวัญยินดีรับใช้เสมอจ้ะ

สลายความสวยของตัวเองไปเรื่อยคือมันสวยและสด

ขวัญสะบัดปลายผมไปแล้วกี่ครั้ง
แล้วคนที่จะเข้ามาในชีวิตของขวัญจะต้องเป็นผู้ชายแบบไหน

ไปฟังคนสวยสะบัดผมหน่อยจ้า
ก็โสดนี่ไง

แล้วต้องมาแบบไหนคะถึงจะได้เป็นแฟน
มาแบบเหนือเมฆ บินไปเลยลอยมาเลย เออ บินมาเลย คอนเซ็ปต์ตอนนี้
สวยโสดมีร้านทำเล็บเนาะ สวัสดีอีกทีหนึ่ง สวย โสด เก่ง สวยโสด เก่ง

ฟังชัดๆเรื่องสัญญงสัญญา

มีงานเนี่ยก็ไปทำให้ยินดี

คนที่มาช่วยดูแลกิจการร้านทำเล็บ

พิจารณาเป็นพิเศษ เออนะคะ
แต่ลูกสาวสวยอยู่แล้วนะคะไม่โสดนานหรอก
ดีมีคนเข้ามานะคะเป็นกำลังใจ